แล้วที่สำคัญไม่ได้มีที่เดียวโอ้โหเขาบอกเลยว่าที่จังหวัดบุรีรำ
เกิดเหตุการณ์โอ้โหคือแบบว่ารถทงรถถังเข้ามากันเต็มเลย
จริงเหรอเด็กชอบนะแต่มาเนี่ยนะตกอกตกใจไง
นี่ดูภาพบรรยากาศที่สนามฟุตบอลของทีมบุรีรำยูไนเต็ดครับ
คุณผู้ชมครับกองทัพโอ้โหทหารบกนี่บุกมายึดพื้นที่
สวัสดีครับ นี่ผมขออนุญาตครับใช้พื้นที่นี้ แล้วก็จัดการกับรปภ.
เรียบร้อยโอ้โหแล้วดูเหตุการณ์มันดูมาตอนกลางคืนด้วยนะหลายคนงง
น่ากลัวจัง บุกยึดช้างอารีนา ช้างอารีนานี่คือสนามฟุตบอลรังเหย้า
ของทีมบุรีรำยูไนเต็ดแชมป์ฟุตบอลไทยลีกในฤดูการที่ผ่านมาโอ้โห
แล้วดูสิครับวุ่นวายไปหมดแล้วตอนนี้จัดเตรียมยุทธโปรกรณ์เต็มที่เลยทีเดียวครับ
แล้วก็มี ไม่แน่เหมือนกันแล้วดูสิครับ พอรุ่งเช้าเท่านั้นแหละ เขาจะเตรียมการรบเหรอ
เดี๋ยวได้รู้คำตอบว่าพวกเขามากันทำไมเยอะกันขนาดนี้นะครับ
แล้วที่สำคัญเขามีการส่งสารมาด้วยเดี๋ยว ผมจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ค่ะ
ขณะนี้ทางมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก และกองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม
ได้เข้าควบคุมยึดพื้นที่สนาม
ช้างอารีนา จังหวัดบุรีรัมย์จัดให้มีกิจกรรม สำหรับเด็กๆได้แสดงออก
จัดเตรียมขนม อาหาร เครื่องดื่ม ของเล่นให้เด็กอย่างเพียงพอ และทั่วถึง
ขอให้ดำเนินการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงวันที่ สิบสาม มกราคม สอง
เพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับเด็กๆในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์
และใกล้เคียง จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน

แต่ไม่ใช่ลูกเสือฮะ เป็นทหาร

เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน

ทำรายการด้วยกันรับผิดชอบด้วยกันสิ